โซเชียลมีเดียก็ฮือฮากันมากตกอกตกใจกันไปคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่เห็นภาพภาพนี้ของแฟนนุ่มของคุณยิปซี
ก็คือเป็นเนี่ยค่ะฝรั่งฝรั่งแฟนฝรั่งของเขาคุณนิโคลัสเป็นภาพภาพนี้คุณผู้ชม

คือตกออกตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นรูปที่คุณนิโคลัสเนี่ย
เขานอนอยู่ในห้องไอซียูพร้อมกับมีเครื่องช่วยหายใจแบบนี้
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปสอบถามจากคุณพ่อของสาวยิปโซนะยิปซีนะคะ
ซึ่งเธอก็เปิดเผยคุณพ่อเปิดเผยบอกว่าคือแฟนลูกสาวไม่สบายจริง
ป่วยเข้าไอซียูมาหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
แล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงด้วยพร้อมคุณพ่อบอกเลยวอนแล้วนะ
อย่าโยงประเด็นอะไรเกี่ยวกับลูกสาวเลยนะคะตอนนี้หลายๆคนที่กังวลว่า
นิโคลัสเป็นอะไรหรือเปล่ากังวลไม่ต้องกังวลแล้วเพราะว่า
ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้สาเหตุว่า
เข้าไอซียูเป็นอะไรแต่ที่สำคัญคือรูปล่าสุดที่คุณยิปซีลงเนี่ย
หวานชื่นนะนอนตักกันนะ สวีทอยู่นะคะความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมนะ